คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่ว
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ
อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไอซ์พิสดาจงทาค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่บ้านคุณรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่อง
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
คุณผู้ชมคะมันจะมีเรื่องราวแซ่บๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย ใช่
เวลาบ่ายโมงอย่างนี้นะคะ หลังทานข้าวอิ่ม

ได้เลย เดี๋ยวจะง่วงนะคะเราก็ต้องมาฟังเรื่องที่แบบว่า

เรามี แล้ววันนี้ค่ะ พบกับประเด็นประจันบานเรื่องหนึ่ง
เรื่องความผิด

ไม่ได้บอกเลยว่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น

ไม่มีใครเอาความผิดของพี่ก้าวไปได้เลย

ประเด็นประจันบาลไปเลยดีไหมเปิดเปิดประเด็นไปเลย

ก่อนที่เราจะไปเมาส์มอยเรื่องประเด็นประจันบานในวันนี้นะคะ

ปลื้ม

ยิ่งทวีความน่ารักน่ารักหลงรักไปเรื่อย

เปิดประเด็นดีกว่ามาเราได้รีบไปหาเขา

ช่วงประเด็นประจันบาน

คุณเคยทำความผิด
อะไรที่แฟนจับได้แล้ว

เคยแต่เรื่องนี้มันจะเป็นแบบตอนเด็กนะ

คือบางทีมันเป็นเรื่องเล็กน้อย

เหมือนแบบนั่งอยู่แล้วก็พูดแบบขึ้นมาแบบ

โดยที่เขาแบบไม่ชอบอะไรอย่างนี้

นี่ก็เป็นความคิดเห็น

ก็คือเป็นเรื่องแชร์ของเราสองคนนะคะ

เดี๋ยวเราไปฟังคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่านะคะ

คือเอาไปซื้อของ
บางทีไม่ได้บอกเขาอะไรอย่างนี้ครับ

ก็เรื่องเล็กน้อยจุกจิก

เราบ่นบ้างเราไปเที่ยวบ้าง
ก็แอบไม่พอใจเล็กน้อยอะไรอย่างนี้

ฟังความคิดเห็นของคุณผู้ชมแล้วเนี่ยนะคะมันก็

ก็เป็นความผิดที่ทำให้แบบว่าแฟนเราขุนเคืองใช่ไหม

พอเรารู้แล้วเราก็ควรจะปรับปรุงตัวเอง

อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาใหญ่

เรามีเคล็ดไม่ลับ

โดนใจคนที่มีแฟนแบบเป็นคนขี้งอนมาก เอา
เป็น สาม วิธีรับมือเลยกับแฟนขี้งอน

ชวนคุยเรื่องที่เขาชอบ

อย่างตัวเองเฮ้ยแล้วผลบอลเมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะ

เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทานอาหารร้านที่เราชอบกันมา เอ้ ยมันต้องมีสักเรื่อง สิเออเรื่องที่เขา ชอบฟังเรื่องงานหรือเรื่องอะไรที่แบบว่า เราคุ อิ่มมากเลยเนี่ยท้องเสียอยู่ เห็นไหมเนี่ยอ๋อ อ๋อมันมี มันมีมันมี
ให้กำลังใจคือถ้าเรารู้ว่าแฟนงอนเนี่ยนะ

แล้วแบบนี้เรางอนแบบว่าเรานี่เราง้ออยู่นะ

คือบางคนอะเขาโกรธแต่เขาก็แบบเก๊กฟอร์มอยู่ไงแต่พอเราตลกใส่อะ
เขาก็ต้องแบบพอหลุดหัวเราะเราก็แบบแอ๊ะหัวเราะแล้วอะไรอย่างนี้

อันนี้เป็นวิธีที่สองนะคะวิธีที่สามล่ะคะ
วิธีที่สามนะคะก็พูดประโยคเด็ดๆให้หายโกรธ

ถ้าทำให้แบบว่าถ้าถ้าทำสองวิธีนั้นแล้วนะคะแล้วยังไม่หายโกรธนะ
ก็มีเคล็ดลับง่ายๆก็คือใช้คำพูดของเรานี่แหละเพื่อให้หายโกรธ
รักนะรักมากเลยอะจริง
นี่พูดให้มันบวกความจริงใจด้วยนะ
ขอให้มีความจริงใจใส่เข้าไปในคำพูดด้วยนะคะ

ไม่เอาจริงๆ ถ้าสมมติมันง้อขำแล้วก็ไม่ขำ

โกรธลึกเนี่ยเราก็ต้องแบบคุยกันว่าแบบ
เอาจริงปัญหานี้มันเกิดขึ้นยังไง
เราโกรธกันไปมันก็ไม่มีอะไรดีเนาะ
เมื่อเรารักกันเราก็ดีกันเถอะรับรอง
สัญญาว่าจะมีสติมากขึ้นจะไม่ทำอย่างนั้นแล้ว

แต่เราเชื่อว่านะเวลาแบบว่าอย่างนี้นะ
ทุกอย่างแล้วถ้าเกิดโกรธกันไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอะ

ใช่แล้วก็ให้เขารู้ด้วยว่า

แล้วเรามีเหตุผลอะไรที่เราทำแบบนั้น

มันก็คุยกันได้มันก็ต้องหายโกรธกันแหละเนาะ

ง่ายนั่นเองนะคะที่คู่รัก
สามารถเนี่ยนะคะนำไปใช้วิธีต่างนะคะ
ที่ทำให้แบบว่าคู่รักเนี่ยไม่เกิดปัญหาขึ้น

ชีวิตคู่ก็จะราบรื่นมีความสุข happy นั่นเอง ค่ะ หรือมีอีกวิธีหนึ่ง ไร
แกชอบมากเลยอะถ้าสมมติงอนแฟนแล้วมีแฟนแบบว่ามาร้องเพลงให้เราอะไรอย่างเงี้ย แค่มันก็ฟินแล้ว ที่จะพูดถึง เฮ้ยอันนี้ก็ชอบ คุณน้อง

เขาจะมาแบบร้องเพลงง้อคุณน้องหรือเปล่านะ เขาจะร้องเพลงให้เราฟังหรือเปล่า
ไม่รู้ต้องลองขอเขาดู ผู้ชายในฝันใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพักสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอผู้ชายในฝันกันค่ะ